มีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับ
ที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าตัวเองป่วยอาจ จะอยู่ได้อีกไม่นาน ค่ะ
แล้วก็จะ เลิกแฉแล้วนะฮะกับข้อมูลที่ออกมาแฉอย่างดุเดือด
โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีที่ ผ่านมาคุณผู้ชมครับใช่ ค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีภาพปรากฏคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ
พร้อมกับทางลูกสาวนะครับเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิครับ
ไปประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ต่อไปที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับ
ในการรักษาอาการป่วย คุณชูวิทย์นั้นป่วยเป็นมะเร็งตับนะฮะ
เพราะว่าที่นั่นมีโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายโดยเฉพาะครับ
แล้วก็มีลูกเขยเป็นคุณหมออยู่ที่นั่นด้วยนะครับ ค่ะ
เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับคุณชูวิทย์นั้นออกมาเปิดเผยบอกว่า
ตัวเองนั้นเป็นโรคมะเร็งตับอยู่ได้อีกแปดเดือน
เดือนนี่คือคุณชูวิทย์พูดตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาหลายคนก็ตกอกตกใจนะครับ
ให้กำลังใจคุณชูวิทย์จำนวนมาก
แม้กระทั่งในช่วงที่คุณชูวิทย์ในช่วงที่ออกมาแฉประเด็นตั้งแต่ตอนจีนเทาอะไรต่างๆ
ตอนนั้นจนกระทั่งเรื่องการเมืองในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราเห็นภาพของคุณชูวิทย์เนี่ยเราพอจะเดาออกนะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะครับ ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลเรื่องของการป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยอย่างเป็นทางการคือคุณชูวิทย์เพิ่งเปิดเผยสักประมาณสองเดือนที่แล้วนี่เอง

ขอให้การรักษาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกคุณชูวิทย์ก็จะมีท่าทีซึมๆนะคะเป็นผลมาจากการใช้ยาในการรักษาโรคนั่นเอง